แต่ว่าบรรยากาศแบบนี้แน่นอนเรื่องของการท่องเที่ยวเริ่มวางแผนกันแล้วนะคะ
โดยเฉพาะใครที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวปีใหม่
ตอนนี้รถไฟก็ดีบขศก็ดีเขาบอกว่าเต็มกันหมดแล้วค่ะ
ไปยาวไปจนถึงสิ้นปีเลยทีเดียวนะคะ
นี่เป็นบรรยากาศที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้
การรถไฟแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟทรายงานยอดจองตั๋วรถไฟ
ในช่วงเทศกาลปีใหม่ออกมาแล้วนะคะ
ตอนนี้ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้า
ซึ่งเป็นขาออกกรุงเทพค่ะ
แล้วก็ระหว่างวันที่ สอง ถึงวันที่ สี่ มกราคม รอบขาเข้ากรุงเทพ
หลังเปิดให้ประชาชนจองตัวล่วงหน้าก่อนเดินทาง เก้าสิบ วัน
ไม่น่าเชื่อค่ะคุณผู้ชมค่ะยอดจองเต็มหมดแล้วทุกเส้นทางเลยตอนนี้
ก็เลยทำให้การรถไฟแห่งประเทศไทยเขาเตรียมมาตรการเสริม
รองรับผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะเดินทางเพิ่มเติมในช่วงเวลาดังกล่าวนะคะ
ก็จะไปเพิ่มตู้รถไฟในขบวนเที่ยวรอบธรรมดาที่มีทั้งหมด สองร้อยสี่สิบสี่ ขบวนต่อวัน
รวมถึงขบวนรถพิเศษ สิบสี่ ขบวนต่อวันในช่วงเทศกาลปีใหม่
ซึ่งคาดว่าจะมีประชาชนเดินทางโดยรถไฟมากถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น คนต่อวันเลยทีเดียวละค่ะ
ดูรถไฟแล้วไปดูที่บขศกันบ้างนะคะ
ว่าเขามีมาตรการรองรับการเดินทางประชาชนกันอย่างไร
นายจิรศักดิ์เยาวชสกุลนะคะเยาวสกุลกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทขนส่งหรือว่าบขส เปิดเผยบอกว่า
ประชาชนเนี่ยทยอยจองตั๋วรถโดยสารบขสล่วงหน้าแล้วเนี่ยประมาณร้อยละสามสิบ
หลังจากเปิดให้บริการจองตั๋วล่วงหน้าไปแล้ว เก้าสิบ วัน
คาดการณ์ด้วยนะคะว่าปีใหม่ปีนี้จะมีประชาชนจองตั๋วล่วงหน้าเต็มในทุกที่นั่ง

เดือนหน้าก็จองเต็มกันหมดแล้วเพราะฉะนั้นใครจะเดินทางรีบจองตั๋วนะคะ

แต่ว่าถ้าเกิดมันเต็มจริงบขสเขาบอกว่าเดี๋ยวจะเสริมรถที่
บขสจัดเตรียมไว้เพิ่มเติมอีก แปดร้อย คันต่อวันนะคะ
คาดว่าจะมีประชาชนเข้าไปใช้บริการรถโดยสารประจำทาง
เพิ่มขึ้นจากเดิมเนี่ยประมาณวันละ สี่หมื่น คน
โดยเฉพาะช่วงวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ
นอกจากนี้ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
ก็ยังสามารถนำบัตรไปใช้สิทธิ์จองตัวล่วงหน้าได้เช่นกันนะคะ
คนจะได้รับสิทธิ์ค่าเดินทางคนละห้าร้อยบาทต่อเดือน
ก็สามารถติดต่อจองตั๋วล่วงหน้าได้ที่ช่องจำหน่ายตั๋วของบขสทุกแห่ง
หรือที่สถานีเดินรถบขสทั่วประเทศ
เอาละใครจะเดินทางรีบวางแผนโดยด่วนนะคะ

ว่าปีใหม่ปีนี้จะคึกคักคนจะเดินทางเยอะเพราะว่าหนาวมาเร็ว